คุณผู้ชมคะทีนี้ดูเรื่องการที่จะนำตัวน้องออกมากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อคืนนี้
ก็ออกมาประมาณสักสี่ทุ่มสิบห้า
เพราะว่าช่วงเย็นผู้ว่าไม่ได้ออกมาแถลง

ผู้ว่าไปไหน คือก่อนหน้านี้เขาบอกจะแถลงสองรอบต่อวันใช่ไหม

แต่ยังไงเมื่อคืนสี่ทุ่มกว่า

ผู้ว่าก็บอกว่าตอนนี้ได้ทำเรื่องติดต่อประสาน

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้ว่าตอนนี้กันค่ะ
คือตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานที่จะออกมาได้เนี่ย

อย่างที่ผมบอกผมถึงต้องการ
กำลังพลหน่วยดำน้ำเพิ่มอีก

คือถ้าคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือต้องให้น้ำลดหมดเลย

แต่มันก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับถ้าเราคิดว่าเราพอหรือเหมาะสมเราก็ต้องพิจารณาทบทวน
เพราะว่าถ้าจะรอน้ำหมดเราไม่แน่ใจว่าน้ำจะหมดได้จริงหรือไม่
ก็คือน้ำเป็นหลักเป็นปัญหาตั้งแต่วันแรกจนยันจนถึงวันนี้
เพราะตอนนี้หมอแท้เนี่ยเรามีอยู่คนเดียวที่อยู่ข้างในนะครับตรวจที่

มันไม่ได้สะดวกมากนักไม่ได้แสงสว่างอะไรมากนัก
การจะประเมินสุขภาพทั้งหมดหรือจะอะไรที่แบบชัดเจนเนี่ย
คงจะประเมินยากแต่เราก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้ว

อันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าในช่วงค่ำ
เพราะว่าตอนเย็นผู้ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์

คือจะมีรองผู้ว่าพาสกรรองผู้ว่าเชียงราย

แล้วก็มีพบหน่วยซิลด้วยที่ให้ข้อมูลต่างเกี่ยวกับน้องเพิ่มเติม
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดให้คุณผู้ชมฟังนะคะ